เสือดำต้องไม่ตายฟรีนะคะหลายคนทวงถามมาทุกวันเลยว่า
สุดท้ายเสือดำก็เงียบใช่ไหม
และยิ่งระยะหลังเนี่ยก็มีข่าวในโลกออนไลน์ช่วง
หลายคนก็แชร์กันเยอะเหมือนกันสำหรับกรณีที่บอกว่า
มีการปฏิเสธจากนายเปรมชัยว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้ล่าสัตว์ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
โทรไปหากระทรวงหลายกระทรวงผู้ใหญ่หลายคน
ก็ยังเห็นใจเขาคือนี่คือข้อความในอินเตอร์เน็ตที่แชร์กันออกมานะคะ
ทีนี้มาฟังอายการสูงสุดเขาแถลงกันหน่อยดีไหมครับ
เพราะว่าหลังจากที่มีการสรุปสำนวนจากตำรวจ
มีการส่งไปยังอายการแล้วเนี่ยนะคะสรุปแล้วค่ะ
นางสมศรีวัฒนภัยศาลอธิบดีอายการภาค เจ็ด
พร้อมด้วยนายสมเจตอำนวยสวัสดิ์อายการพิเศษฝ่ายคดีอาญาสองภาคเจ็ด
เข้ามาร่วมกันแถลงความคืบหน้าการดำเนินคดี
นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย

หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๗
เห็นแย้งกับสำนวนสั่งฟ้องนายเปรมชัยและพวกสี่คน
ก็ต้องยื่นให้ทางอายการสูงสุดพิจารณาและชี้ขาดค่ะ
เพราะว่าทางตำรวจเห็นแย้งกับอายการถูกไหม
คนที่จะชี้ขาดก็คืออายการสูงสุด
การสูงสุดมีความเห็นพ้องตามสำนักงานอัยการภาคเจ็ดนะคะ นั่นก็คือสั่งฟ้องนายเปรมชัย หก ข้อหาด้วยกัน ได้แก่ข้อหาแรก ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุสมควร
ข้อหาที่สองร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ข้อหาที่สามร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาที่สี่ร่วมกันมีไว้ในครอบครอง
ซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาที่ห้าร่วมกันช่วยซ่อนเร้นซึ่งซากสัตว์ป่า
อันได้มาโดยกระทำผิดกฎหมาย
และข้อหาที่ หก คือร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
โดยไม่ได้รับอนุญาตก็คือ หก ข้อหานัก ที่โดนที่นายเปรมชัยโดน
และมีความเห็นไม่สั่งฟ้อง สาม ข้อหาสำหรับนายเปรมชัยนะคะก็คือ
ร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีเครื่องมือสำหรับการล่าสัตว์ป่า
และร่วมกันพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

พร้อมกับมีการชี้ขาดด้วยนะคะว่าไม่ฟ้องนางนาธีเรียมแสน
ฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ซึ่งก็คือหมายถึงเสือดำนี่แหละค่ะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

นางนาธีก็คือแม่ครัว คนทำกับข้าว ส่วนนายยงโดดเครือค่ะ มีความเห็นสั่งฟ้อง
เหมือนกับนายเปรมชัยทั้งหกข้อหาแต่เพิ่มร่วมกันมีปืนและกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนายยงโดดเคลือเนี่ยลูกน้องคนสนิท
ส่วนนายธานีทุมมาศที่ว่าเป็นพรานเนี่ยนะคะ มีความเห็นสั่งฟ้อง
เหมือนนายเปรมชัยทั้งหกข้อหาและเพิ่มอีกสองข้อหาก็คือ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็เป็นไปตามที่อายการภาคเจ็ด ลงความเห็นแล้วก็สั่งฟ้องไว้ทั้งหมด
โดยวันนี้ค่ะทางสำนักงานอายการภาคเจ็ดก็จะสามารถ

เปรมชัยและพวกต้องเดินทางไปรายงานตัวในผัดเจ็ด
และต้องสอบคำให้การที่ศาลด้วยนะคะ
สำหรับค่าเสียหายทางอาญาสำหรับคดีนี้
อายการสูงสุดเห็นควรให้ชดใช้เป็นเงินจำนวน สามล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาท
กับผู้ต้องหาทั้งสี่ให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ
โดยใช้วิธีคิดจากราคาจัดซื้อเสือดำ
วกไปกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ
เพื่อนำเสือดำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ